มัวเป่าคาถามหาราย

สิ้นสดใสแสนเศร้า

คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า

เป่าคาถา
ก็เป็นเพลงเก่งของคุณตั้มนะครับ
ชอบเพลงนี้เป็นส่วนตัวเลยเนอะ

ตอนนั้นงานศพจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก

ผมยังเท่าลีโออยู่เลย ผมตี เปิงอยู่ นั่นนะครับยี่สิบกว่าปี
ให้มันร้อยหนึ่ง ผมก็เลยอ๋อ
ชอบยอดรัก ก็เลยชอบคุณยอดรักก็เลย

พร้อมนะครับคุณตั้ม ครับผม ครับพร้อมครับ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณตั้มนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สาม

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณตั้มร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ครับ
ร้องได้นะครับถูกต้องไม่ผิดเลยนะครับ

ก็สู้กันมาค่ะสู้จนใช้ตัวช่วยนะ
ไปสองตัวช่วยแต่สุดท้ายก็สู้ได้ค่ะ
สู้ได้ในเพลงนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่นบาท

มีน้องแก้มบุ๋มเขานั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
เขาบอกร้องได้ร้องได้ด้วยนะฮะ
แล้วทีนี้ในฐานะของคุณพ่อลูกสามเหมือนกัน

ผมยังมีทั้งภรรยามีทั้งพี่เลี้ยงสองคน นะฮะ
เหนื่อยมากมันต้องถามมันขนาดไหนกันครับ
ถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยครับ
ก็สอนตั้งแต่เล็กจนทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยกับ

แต่คนเล็ก ก็ เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ครับ วัย กำลังวัยกำลัง ใช่นะฮะด้วยความที่เราไม่มีเวลาจริง

เพราะฉะนั้นการสอนของคุณน้ำคือสอนให้เขาช่วยตัวเองให้ได้
เพราะว่าพ่อไม่สามารถที่จะช่วยพาลูกไปส่งโรงเรียนได้

จากทำงานสายตัวแทบขาดแล้วลูกก็ต้องดูแล
ภรรยานี่ก็เรียกได้ว่าห่างตาไม่ได้เลย

เหนื่อยเรียกว่าเหนื่อยเหนื่อยสุดๆอะ พี่ตั้มเอากำลังใจมาจากไหน ครับ
จากประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เรามองเห็นนี่แหละที่เราทำงานเนี่ย

เหนื่อยแค่ไหนนั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ต้องหายเหนื่อย
เคยมีช่วงท้อไหมพี่ตั้มแบบโอ๊ย เวลาท้อนี่มันน่ากลัวนะ
คำว่าท้อมีทุกคนนะครับแต่ผมไม่ถอยแค่นั้นเอง
เติมกำลังใจให้กันยังไงสองสามีภรรยา
ก็คุยกันตลอดนะครับเพราะว่า เวลาผมว่างผมจะวิ่งข้ามไปหาเขา

ใช่ครับ ไม่มีเหมือนคนอื่นเขามันก็ต้องทำทำแบบนี้
ถามคุณตั๊กสามีดีมากเลยรักเรามากไม่เจ้าชู้เลยแต่ไม่รวย
กับสามีรวยมากแต่ไม่ช่วยเหลือเลยแถมเจ้าชู้ชอบแบบไหน?

เขาเติมความรักให้เราระหว่างวันยังไงบ้าง
เขาก็จะมามาช่วยแล้วก็มาหอม
ทุกวันเวลาเขาจะไปข้ามไปทำงานของเขา
มาหอมหน้าผากบอกเดี๋ยวพี่มานะไปทำงานก่อนตลอด
แล้วหลังจากเขาหอมหน้าผากไปแล้วพี่ตั๊กรู้สึกยังไงวันนั้น
ยืนยิ้มกับโหลไอติมทั้งวัน
มันมีแรงอะเนาะ วันนั้นจะขายของอารมณ์ดีทั้งวันเลย

มันเป็นพลังงานดีที่เราไม่สามารถสัมผัสด้วยมือ
ด้วยตาหรืออะไรก็ตามมันสัมผัสด้วยความรู้สึก
แล้วมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษจริง
แค่พลังตรงนั้นถูกไหมคะ มหัศจรรย์มาก ใช่ครับ ครับ
วันนี้เราได้รับรู้ถึงความรักของครอบครัวนี้
กว่ามันมีคุณค่ากว่าสิ่งใด
แต่ว่าเงินทองเราก็ต้องใช้อันนี้คือสิ่งจำเป็น
เป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ถ้ามีความรักที่ดีแล้วถ้ามีตังค์ด้วยเนี่ย
มันก็จะยิ่งผนวกกันและดีขึ้นไปอีก

ลีโอกับมีตังค์ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อย

ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนทั้งคู่เลยแล้วพูดพร้อมกัน
เดี๋ยวนับให้หนึ่งสองสาม เย้ พี่ตั้มค่ะเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของพี่แล้ว หกหมื่น บาทที่อยากจะได้

ขึ้นอยู่กับว่าอินโทรอะไรจะลอยมาเท่านั้นเอง

อินโทรเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

หรืออะไรก็ตามให้ชีวิตงอกเงยและดีขึ้น
ตั้มคะเพลงนี้เป็นยังไง?

เงินที่สะสมมาจากเดิมมีสี่
จะเหลือสองแต่ถ้าเอาชัวร์ตัวช่วยหนึ่งตัวช่วย
จะใช้เลยก็ได้ เอาละครับคุณตั้มฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณตั้มจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับสู้แน่นอน
ตัวช่วยนะครับยังเหลือสิทธิ์ใช้อยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้คุณตั้มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับแสดงว่ามั่นใจมากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อนอกจากเพลงนี้ได้อีกนะฮะ
ถ้าเพลงนี้สำเร็จนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ
ห้ามร้องผิดนะครับแม้แต่คำเดียวร้องให้ชัดร้องให้คม
เพลงนี้สำคัญ

เพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายแล้ว
หายใจเข้าลึกพี่ตั้มทำสมาธิให้ดี
อยากพูดอะไรกับภรรยาไหม?

เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่า หกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ช้ำบ่อยบ่อย ก่อนตายฉันคงช้ำไป
อย อกหักซ้ำบ่อยบ่อยถูกปล่อยให้ตรมรา ยอมรับว่าจนเงินทอง มองไม่เห็นคุณค่า
ผู้หญิงเขาจึงไม่เคยสายตา
จะมีแค่เพียงว่า ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
อยากรู้ค่าที่ผู้หญิงบูชา
น้ำใจหรือว่าเงินตรา
หรือศักดินายิ่งใหญ่
พี่เหล่ใจซื่อกับรูปหล่อใจร้าย
ใครจะต้องร้องไห้
ใครจะได้ความรัก
ยอมรับความรักแท้จริง
เป็นสิ่งหาได้ยาก ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่ตระหนัก คนรักจะต้องหล่อรวย
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต